เก่งหรอ

เก่งเหรอ สามขวบ
เก่งไหม เก่งไหม พอแล้วพี่
ปากดีบอก
มาเลยค่ะน้องมันช่วยได้แล้ว

นี่รุ่นพี่กับรุ่นน้อง
แล้วเราเห็นเครื่องแบบนักเรียนคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือเหตุการณ์บนรถโดยสารกำลังจะกลับบ้าน
คลิปนี้เนี่ยเพจทนายคู่ใจเอามาเปิดเผย
บอกว่าคุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินที่อำเภอปราศาสตร์
พฤศจิกายนที่ผ่านมาประมาณสี่โมงเย็น
ลูกสาวอยู่ชั้นมหนึ่งกำลังกลับบ้านนะคะ
โดยรถโดยสารรับส่งนักเรียน
ก็มีกลุ่มรุ่นพี่ชายหญิงประมาณหกคน
ดักโบกรถคันนี้นะคะให้จอด

แล้วก็เป็นอย่างในคลิปด่าทอลูกสาวทำร้ายร่างกาย
มีทั้งตบทั้งตีเอาหัวโขกราวเหล็กของรถโดยสาร
คนอื่นที่เป็นนักเรียนก็นั่งอยู่บนรถคันนี้ด้วย
เมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงบอกพอแล้วพี่พอแล้วพี่

แล้วมีเพื่อนบางคนก็โดนลูกหลงไปด้วย
ส่วนลูกสาวเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ
หัวโนปากแตกแล้วมีรอยเล็บที่ใบหน้า
ตอนนี้ยังฟกช้ำแล้วก็ระบม
คนที่ทำเป็นกลุ่มรุ่นพี่อายุประมาณยี่สิบกว่า
เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะ
หลังจากก่อเรื่องนะคะคือคือคุณแม่บอกว่า
ผู้ปกครองของรุ่นพี่คนนี้เป็นชรบหมู่บ้าน
ก่อเรื่องก็ไม่ได้มาถามถ่ายหรือขอโทษ
แต่มีผู้ใหญ่บ้านมาบอกให้แม่ไปไกล่เกลี่ยกัน

ก็จบที่ไกลเกลี่ยทุกครั้งแม่บอกคราวนี้ไม่ยอม

ชาวบ้านบอกว่าคนที่ก่อเรื่องเนี่ยพูดบอกว่า
ถ้าลูกสาวเราเอาเรื่องเขาเขาจะแฉลูกสาวเราเหมือนกัน
แม่ก็บอกไม่ยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
วันนี้ค่ะแม่แล้วก็น้องที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ไปแจ้งความและให้ปากคำกับตำรวจสพปราศาสตร์นะคะ
แม่บอกว่าวัยรุ่นที่มาทำร้ายเป็นหญิงสามคน

ตอนลูกสาวถูกทำร้ายคนรับส่ง
คนขับรถก็พยายามเข้ามาช่วย
แต่มีวัยรุ่นชายสามคนข่มขู่เอาไว้
เด็กบนรถและคนขับรถรับส่งก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วย
ก่อเหตุเขามาดักกลางทางก็มีช่วงที่มีเด็กต้องลงรถแล้วรถเขาจอดแล้วเขาก็ขึ้นไปทำร้ายเลยค่ะ มากันหกคนค่ะผู้หญิงสามคนผู้ชายสามคน อืมเขามากันกี่คนคะ อืมแล้วเขาขึ้นไปเขา
ไม่ยอมฟังเพราะว่าลูกเราเจ็บหนังสั้น
ส่วนน้องมหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนี้รู้สึกหวาดระแวง
เวลาเลิกเรียนแล้วขึ้นรถกลับบ้านกลัวว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
ไปฟังทางรุ่นพี่ที่ก่อเหตุบ้างนะคะ
ซึ่งตำรวจมาสอบปากคำเรียกไปสอบปากคำ
แล้วก็ให้การบอกว่าคือผู้เสียหายกับเพื่อนของแฟนเธอ
ความสัมพันธ์กันแล้วก็มักจะมานั่งเล่นที่บ้านของเธอ
เธอบอกว่าเธอมองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าผู้เสียหายยังอายุน้อย
เธอก็ตักเตือนไปเรื่องนี้ทำให้ผู้เสียหายไม่พอใจ
วันนั้นเธอเจอกับผู้เสียหายพอดีก็เลยเข้าไปต่อว่า
ก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายผู้เสียหายอย่างที่เห็นในคลิป
รู้สึกเสียใจแต่ยืนยันว่าหวังดีและเป็นห่วงและ
พร้อมที่จะขอโทษผู้เสียหายและครอบครัวค่ะ
ระแหงกันมาเรื่อย ค่ะใช่ค่ะ ไม่จบค่ะ คือเราได้บอกให้น้องอะจบแล้ว แต่น้องก็ยังแบบไปโพสต์ไปว่าเราไม่หยุดค่ะ แล้วจากเหตุการณ์เนี้ยเราจะทำยังไงต่อไป
จะมีการขอโทษหรือว่ามีการพูดคุยไก่เกลี่ยกันไหม
ถ้าเราพูดไก่เกลี่ยกันเข้าใจกัน

หนูก็ยินดีขอโทษน้องค่ะ
ก็รู้สึกผิดอยู่เนอะรู้สึกผิดมากค่ะ
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะคะ

แล้วจะนัดมาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้งค่ะ